คุณผู้ชมครับมาตามเรื่องของพลอย
ที่พ่อไม่ได้ตายจริงเป็นการกุเรื่องขึ้นมา
หลังจากยอมรับว่ากุเรื่องแล้ววันนี้ก็ยอมรับอีก
บอกว่าที่ทำไปทั้งหมด อยากจะได้ซองงานศพนะครับ
นางสาวอภิชยาดาสิงห์ทองหรือว่าพลอยเปิดใจสารภาพ
ว่าโกหกว่านายวิรัตสิงห์ทองที่เป็นพ่อเนี่ยนะครับเสียชีวิตน่ะ
คือเธอบอกว่า ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมาพ่อไม่เคยติดต่อพ่อไม่เคยดูแล
แล้วบ้านเธอก็มีหนี้สินหลักแสนบาท
ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องที่ไปโกงเข้ามาใช่ไหมล่ะ
ก็จะต้องรับผิดชอบคิดว่าถ้าโกหกเรื่องนี้
น่าจะได้เงินซองงานศพพ่อแม่
ประกอบกับคิดว่าถ้าพ่อตายก็จะได้เงินประกันด้วย
เนื่องจากพ่อกับแม่ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่ากัน
แล้วเธอก็ยังใช้นามสกุลพ่ออยู่
ก็เลยตัดสินใจโกหกเพียงคนเดียวสร้างเรื่องเป็นคนเดียว

เพื่อตรวจสอบว่าพ่อเสียชีวิตเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
เพื่อต้องการให้ญาติที่มาด้วยกันได้ยินว่า
ไปตามหาศพพ่อจริงนะครับ
ก็ตั้งใจสร้างเรื่องขึ้นมาเหมือนกันครับ
ใช่ค่ะแล้วก็อยากได้เงินด้วยค่ะ เงินที่ว่านี้เป็นเงินแค่เงินซองหรือว่าเงินประกันด้วยครับ เงินซองค่ะ เพราะว่าเงินประกันหนูไม่รู้ว่าเขาจะให้หนูไหมอะไร
คือหนูก็ไม่แน่ใจค่ะเพราะว่าเขาไม่เคยได้ติดต่อค่ะ
หนูขอโทษค่ะหนูยอมรับทุกอย่างค่ะ
ไม่ว่าเรื่องที่จะขุดมาหรือว่า เรื่องที่หนูจะโกหกค่ะ

นายวิรัติพ่อของพลอยฮะ

ก็บอกว่าก็พอใจที่ลูกสาวยอมรับผิด
หลังจากนี้จะพยายามช่วยเหลือลูกสาวเท่าที่พ่อช่วยได้

ที่ผ่านมาลูกสาวมาปรึกษาปัญหาบ่อยครั้ง
แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเพราะคิดว่ากำลังโกหกอยู่
ส่วนรูปหน้าศพพ่อยอมรับว่าเป็นรูปของท่าน
สมัยที่เป็นพลทหารแต่จำไม่ได้เพราะเป็นคนไม่ใช่ชอบถ่ายรูป

เขาจะต้องดูว่าจะกล่าวหาด้วยเรื่องอะไร
เพราะก่อนหน้านี้เคยเรียกเงินสูงถึงหกแสนบาท

ไม่มีให้ก็เลยปล่อยทิ้งไว้เรื่องคารากาซังจนทุกวันนี้
ส่วนเรื่องเปลี่ยนชื่อผู้รับผลประโยชน์ในกรมธรรม์ยืนยันว่าเปลี่ยนมานานแล้ว
เกี่ยวกับเรื่องที่แม่ของพลอยมาเรียกเงินหกแสน
ส่วนสาเหตุที่เปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์จากพลอยไปเป็นลูกคนปัจจุบัน
เพราะพฤติกรรมของพลอยที่ชอบโกหกอันนี้พ่อพูดนะครับ
แต่ตอนนี้ก็ให้อภัยลูกสาวแล้วล่ะเขามองว่าลูกสาวทำแบบนี้
ต้องการเงินมากกว่าความน้อยใจที่พ่อไม่ได้เลี้ยงดูครับ
ฟังดูแล้ว น่าจะเป็นเรื่องเงินมากกว่า
แต่ถ้าเกิดเขาคิดเหมือนว่า
ไอ้น้อยใจเปอร์เซ็นต์ต่ำมันน้อยที่สุด
เพราะไม่ได้เลี้ยงดูมาตั้งแต่ไรแล้วใช่ไหมล่ะ
ต่อไปก็จะพยายามแบบช่วยเหลืออะไรได้ก็จะช่วย
แต่คงจะไม่ได้ทุกเรื่องนะเพราะเขามีครอบครัวแล้ว
ส่วนบอลน่ะบอลอีกคนนึงที่ถูกดึงมาเป็นตัวละครด้วยน่ะ
เป็นเหรนของพ่อพลอยน่ะบอกโกรธนะ
แต่ยกโทษให้ถือว่าญาติกันและจะบวชด้วยนะครับ